สลดสาวฝึกดำน้ำ
และไอ้เชือกไอ้เชือกที่อยู่บริเวณนั้น

พันแขนแล้วล้างล้างล้างล้างเชือดขาด
ทุ่มสิบโลดึงร่างผู้หญิงคนนี้จมสู่ก้นทะเล
คนชอบดำน้ำแล้วคนที่เป็นครูสอนดำน้ำ
นี่ฮะกำลังชุนละมุนวุ่นวายกันอยู่
หน่วยกู้ภัยนักประดาน้ำจากหน่วยสงครามพิเศษทางเรือนะครับ
ช่วยกันนำร่างนักท่องเที่ยวที่จมน้ำเสียชีวิต
ตรงนี้อยู่ไปทางทิศตะวันออกของเกาะจวงนะ
มาขึ้นฝั่งที่ท่าเทียบเรือในตะบนสมสารอำเภอสัตหีบนะครับ

จากการตรวจสอบนะครับทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนางสาว
หะทยาริมพนาเวศอายุสามสิบห้าปี
เป็นคนกรุงเทพนะนะครับอยู่ในชุดดำน้ำ
ข้อมือขวาของเธอมีเชือกสีแดงพันติดแน่นเลยคุณผู้ชม
แล้วก็ปลายเชือกยังผูกอยู่กับทุ่นเหล็กหนักสิบกิโลกรัม
โอ้โหเนี่ยครับตอนที่ต้องแกะเชือก
ที่ผมบอกว่าพันแน่นคุณผู้ชมดูนะฮะ
ขนาดครูฝึกพี่ผู้ชายมาแกะยังต้องค่อยแกะเลย
คือถ้าทุ่นเหล็กหนักสิบกิโลกรัมเนี่ยมันเท่ากับดัมเบลอันใหญ่เลยนะ
ใช่ครับนี่ฮะเนี่ยครับทุ่นที่ว่า ที่น่าสลดคือที่ท่าเรือนะครับคุณผู้ชมครับ อุ้ย
นายพลพัฒน์อายุสามสิบห้าปี สามีของผู้ตายอุ้มลูกเป็นลูกชาย
มายืนรอรับศพภรรยาอยู่ด้วยฮะโอ้โหนายธนารัฐอายุสามสิบสี่ปี
ดำตัวเปล่าไม่มีอุปกรณ์ช่วยหายใจอะ เขาเรียกแบบนั้น ครับ
นักเรียนทุกคนครับก็ดำน้ำกันตามปกติก้มดำก้มดำกันนะฮะ
ดำน้ำกันตามปกติตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ความลึกประมาณสักยี่สิบเมตร
แต่จู่คุณผู้ชมครับเกิดกระแสน้ำไหลแรงแล้วเชือกสมอเรือหลุดครับ
ทำให้เชือกนะฮะ มันไหลไปรวมกันไปรวมกัน
เสร็จปั๊บกัปตันก็เรียกให้ทุกคนขึ้นจากน้ำ
คนที่ยังขึ้นไม่ได้ก็ให้เกาะบุยเอาไว้แล้วบุยอะไรอีกอะ
บุยคือห่วงยางสำหรับนักดำน้ำนะฮะที่ที่วางรอเอาไว้นะ
จังหวะนั้นผู้ตายตะโกนบอกว่าเชือกพันมือเชือกพันมือ
ครูฝึกว่ายน้ำไปช่วยแกะครับ
คือคุณผู้ชมมันแน่นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่ามันแน่นขนาดนี้
แน่นมากแล้วครูฝึกบางคนก็ถูกเชือกมัดขา

จังหวะนั้นเชือกที่ผูกกับบุยมันขาด
ไอ้เหล็กสิบโลที่เห็นอยู่ในมือซ้ายฝั่งขวามือจอขวามือเนี่ย
มันดึงร่างผู้ตายลงสู่ก้นทะเลอย่างที่ผมบอกครับ

ฮะ คนที่ยังไม่ได้ขึ้นก็ให้เกาะบุยรอไว้ก็คือเกาะกกยาครับรอไว้
แต่เนี่ยจังหวะเกาะก็คือเหมือนว่าเขาก็บอกว่าเชือกพันมือ
เชือกมันมัดเป็นปมอะพี่คือเราไม่สามารถแบบม้วนออกมาได้ครับ
เหมือนบุยขาดเลยแล้วก็ตกดิน
ตำรวจนำร่างนะครับ
ของผู้เสียชีวิตส่งชนะสูตรที่สถาบันนิติเวช
กรุงเทพมหานครนะครับเพื่อยืนยันสาเหตุของการเสียชีวิต
ส่วนเรื่องคดีตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อหา
เดี๋ยวจะเรียกผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดมาให้ปากคำอีกครั้ง

เอาล่ะนะนักดำน้ำครูฝึกสอนดำน้ำ